ซึ่งไทยจะได้รับสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพ
และวาระสำคัญหนึ่งในนั้นก็จะมีเรื่องของการผลักดันกีฬา
ทั้งมวยไทยและก็ตะก้อเข้าสู่กีฬาโอลิมปิกนะครับ

นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีเลยไม่น้อย
เมื่อประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพ
งานประชุมที่รวมเอาผู้บริหารด้านกีฬาแต่ละประเทศ
มาอยู่ในที่เดียวกันมากที่สุดในโลกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน
ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ เมษายนนี้
ได้เดินทางจากเมืองโลซานประเทศสวิสเตอร์แลนด์

รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ฝ่ายกีฬาอาชีพและสิทธิประโยชน์
ตลอดระยะเวลา หก เดือนในการเตรียมงาน

โดยประโยชน์ที่ประเทศจะได้รับ คือการแสดงศักยภาพและขีดความสามารถด้านกีฬาให้โลกได้รับรู้ ภายใต้บรรยากาศที่เป็นมิตร ก็จะเพิ่มโอกาสให้ประเทศไทย ถูกเลือก
เป็นเจ้าภาพมหากรรมกีฬาโลกมากยิ่งขึ้น
ทุกอย่างได้รายงานเสร็จสิ้นแล้ว

พร้อมที่จะจัดงานและ adjust อะไรอีกนิดหน่อย ปรับปรุงอะไรอีกนิดหน่อย
ในช่วงสองเดือนที่เหลืออยู่นะ
รัฐบาลก็มีนโยบายที่จะให้เขา
ได้มาเห็น ความเป็นจริงนะครับ
สนุนให้สำนักงาน
ของแต่ละชนิดกีฬา มาตั้งอยู่ในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
รวมทั้ง เราก็มีความพร้อมในอุปกรณ์สถานที่สิ่งอำนวยความสะดวก
บรรยากาศที่เป็นมิตรภาพของประเทศไทยนั้นก็ เหมาะสมที่จะเป็นเจ้าภาพกีฬาในระดับสำคัญสำคัญ
นอกจากนั้นแฟนกีฬาชาวไทยก็จะได้มีโอกาสร่วมงาน Sports Festival
การจัดสาธิตกีฬายอดนิยมและกีฬาใหม่มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับนักกีฬา
ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมษายน
นาวีกลั่นเทศถ่ายภาพ ธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน